พาคุณผู้ชมไปดูภาพความน่ารัก

เป็นความรักข้ามสายพันธุ์คนกับหมานะคะ
น่ารักขนาดไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะคะ

ชิสุเหรอคุณ ชิสุนี่ในในในโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบนี้นะ
เออแต่คุณว่าเป็นพันธุ์อะไรในฐานะผู้
มันเหมือนพุดเดิ้ลอะ มันเหมือนพุดเดิ้ลผสม มันผสมอะ เออผสม อืม เออ อ่า
คุณผู้ชมภาพนี้แหละเป็นภาพความประทับใจนะคะ
ชาวเน็ตเขาอดไม่ไหวจริง
ที่จะเก็บความน่ารักนี้ไว้คนเดียวก็เลยมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
คอยติดสอยห้อยตามเจ้าของมาทำงานด้วยกัน

ทีนี้ผู้หญิงในภาพคนนี้ชื่อว่านางสาว
ทิติรัฐเขียวอรามเธอเป็นลูกจ้างชั่วคราวฝ่ายรักษาความสะอาด
อยู่ที่สำนักงานเขตห้วยขวางก็คือเป็นพนักงานกวาดขยะ
ชุดกันฝน เออน่ารักอะ
นี่แหละคุณผู้ชมเธอคนนี้มักจะพาเจ้ามัสด้า
เนี่ยติดสอยห้อยตามก็คือนี่แหละมาข้างหลังกับเธอแบบนี้นะคะ
มาทำความสะอาดด้วยกันแล้วไปไหนก็ไปด้วยกันตลอด
นอนก็นอนด้วยกันกินก็กินด้วยกัน
เที่ยวก็เที่ยวด้วยกันทำงานก็ไปด้วยกัน
ประหนึ่งกับว่านี่แหละเป็นแม่กับลูกผูกพันฉันและ

คือเมื่อกี้พอดูซูมหน้าชัดหน้าก็เป็นชีสุอยู่นะ

แบนแต่อันนี้หน้าปากมันแหลมเลยคิดว่าอาจจะเป็นชิสุผสม

แต่ก็เป็นภาพความน่ารักที่เราเอามา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาน้องหมาสะพายมาอ่านข่าวได้ไหม

กัดนิดนึงใครที่อยากเห็นภาพความน่ารักไปกันได้นะ
ที่ห้วยขวาง ห้วยขวางห้วยขวาง